จะพาไปขอพรกับพระศิวรีปางเทพทันใจ
เขาว่ากันว่านี่คือหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะครับ
โอ้โหมาไหว้หลวงพ่อศิวรีทันใจกันนะจ๊ะ
เนี่ยฮะที่วัดบ้านกล้วยหมู่หนึ่งตะบนวังยาวอำเภอด่านช้าง
จังหวัดสุพรรณบุรี ลูกนิมิตที่นี่ก็มีด้วยนะ ค่ะ

ที่เห็นอยู่นี่นี่แหละครับคุณผู้ชม
นี่คือพระพุทธรูปที่ชาวบ้านเขาศรัทธา
และมากราบไหว้กันเยอะมาก
แล้วมากันแบบทุกกลุ่มทุกหมู่ทุกเหล่า
อย่างเช่นกลุ่มชาติภัณฑ์กะเรียงและมอน
ซึ่งมีความศรัทธาในศาสนาพุทธเป็นอย่างมาก
รวมถึงประชาชนและนักท่องเที่ยวก็เดินทางมากราบไห้
ขอพรสักการะบูชาหลวงพ่อพระศิวรีปางทันใจ
หนึ่งเดียวในประเทศไทย
สักสองเมตรได้นะประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถของวัดแห่งนี้
เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะที่ผ่านมาเนี่ย
ชาวบ้านได้โชคได้ลาบฮะ

มาเขย่าเซียมซีเขย่าเซียมซีแบบนี้
ได้กันไปคนละติวสองติว
ปกติเวลาเขย่าเซียมซีเราเอากี่ติ้วคะ
ถ้าอยากจะไปดูเรื่องของโชคชะตาติวเดียวพอแล้ว
แต่ยุคนี้สมัยนี้ต้องขอสักสองติวสามติว

โอ้แต่ดิฉันหลายติ้วอะช่วงนี้ คุณเอาไปกี่ติ้ว
เวียนหัวติ้ว อย่าดมเข้าด่วนเลยฮะ เอ้าคุณผู้ชมชาวบ้านนะครับเขาก็พาเราเข้าไปดูต่อเนาะ
ไปไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิ่มด้วย

ไปถึงตรงนี้ฮะเจ้าแม่กวนอิ่มปางประธานพรขนาด
องค์ใหญ่นะสูงตั้งเก้าเมตรเอาคุณดู
เทียบกับคนที่ยืนไหว้อยู่น่ะเห็นไหม
โอ้โหใหญ่มากสูงมาก
ตรงนี้เขาก็ว่ากันว่ามาขอพรแล้วก็สมหวังเหมือนกัน

พระศิวรีเถระเนี่ยเป็นพระอรหันต์ที่ได้รับการยกย่อง
เป็นผู้ที่เป็นเลิศในทางผู้มีลาบมาก
คนไทยก็เลยเชื่อว่าผู้ใดได้บูชาพระศิวรีเถระแล้วจะได้โชคได้ลาบประมาณนั้น
ส่วนปางนี้เนี่ยเขาบอกว่าเกิดขึ้นจากนิมิตฝันว่าได้มีโยมท่านหนึ่ง
นำพระศิวรีและเทพทันใจที่อยู่ในประเทศเมียนมาเนี่ยนะฮะ

ก็เลยเกิดไอเดียนำพระศิวรีและเทพทันใจมาผสมผสานเป็นศิลปะพระศิวลีปางทันใจ

ก็มารวบรวมกับองค์พระพุทธรูป

กลายเป็นพระศิวรีปางเทพทันใจอย่างนี้ไง
เวลาอธิษฐานก็คือต้องเอาศีรษะไปจรดปลายนิ้วท่าน

แต่ถ้าไปเข้าวัดเข้าวัดก็ทำจิตใจให้สงบ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับ